ผมพาไปเริ่มที่เชียงใหม่พาขึ้นเหนือไปก่อนที่เชียงใหม่
ไปดูที่นี่กันหน่อยนะอันนี้คือสำนักสงฆ์บ้านริมข่านนะฮะ
อยู่ที่หมู่แปด ตำบลดอนเปล่าอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
นี่ชาวบ้านเอ่ยนักเสี่ยงโชคต่างก็เดินทางกันไป
สักการะขอพรจากเจ้าแม่ตะเคียนเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองฝาแฝด
ก็คือเจ้าแม่สบายพรกับเจ้าแม่สบายแพร่
ก็ทำการจุดทูบจุดเทียนขอเจ้าแม่เจ้าแม่ขอหน่อยละกันนะ
ต้องการสิ่งไหนก็ขอกันไปบางคนก็บอกว่าเจ้าแม่มาเข้าฝันหน่อยเถอะ
โค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวจะมาเปลี่ยน เรื่องของเสื้อพงเสื้อผ้า
มาถวายให้นะชาวบ้านก็ไปไปขอโชคลาภกันไม่ขาดสายเลยนะฮะ
โดยที่ชาวบ้านเนี่ยนะเขาเฝ้าดูแลเจ้าแม่อยู่เนี่ยนะ
เขาก็บอกแบบนี้ว่ามีคนได้โชคจากเจ้าแม่ไปเยอะ
นำชุดไทยงดงามสีขาวสีแดงไปถวายกัน ไม่ขาดสาย
ตกกลางคืนเขาบอกว่าเจ้าแม่ไปเข้าฝัน
ว่าเดี๋ยวปีใหม่นะวันปีใหม่ที่รับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะ
ให้เปลี่ยนชุดเจ้าแม่เป็นสีแดงทั้งสององค์เลยนะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจ้าแม่จะมาให้โชค ทุกคนเลย นะ
ซึ่งช่วงใกล้วันที่จะออกสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
คนที่นิยมตัวเลขก็จะไปโรยแป้งไปถูปรากฏให้มันเด่นชัดขึ้นมานะฮะ
แล้วทั้งสองเจ้าแม่เขาบอกว่าก็ให้ตัวเลขที่มันใกล้เคียงกัน
อันนี้ก็แล้วแต่บุญภาวาสนาส่งคุณผู้ชมดูที่เขาชี้ให้ดูแล้วกัน

อันนี้เชียงใหม่จากเชียงใหม่แล้วลงไปครับไปที่ชัยนาท
ไปที่วัดทรงเสวยนะฮะตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์อยู่ที่ชัยนาท
นี่วัดนี้ครับชาวบ้านเขาไปเยอะเหมือนกันนะชายนาฏเขามีของดีเหมือนกัน
เขาว่ากันว่าที่นี่นะฮะมีการให้โชคให้ลาบด้วยการต้องไปกระซิบข้างหูไอ้ส้มฉุน

ใช่ส้มฉุนเลขอะไรบอกหน่อย
แล้วผมก็ไม่รู้นะว่าเขามีการกระซิบตอบกลับมาไหม
ถ้ากลับมาดิฉันไม่กล้ากระซิบต่อแล้วนะต้องวิ่งหนีค่ะ

ไม่รู้เหมือนกันสิเขาบอกว่าไอ้ส้มฉุนเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังของวัดที่นี่นะฮะ
ก็มีการเอาของโปรดไอ้ส้มฉุนมาถวายนะฮะ
น้ำแดงขนมไทยหนังสติ๊กของเล่นที่ผ่านมาเนี่ย
คุณผู้ชมดูเอาจากของไหว้แล้วกันว่ามีคนโชคดีมากขนาดไหนก็ไปถวายนะฮะ
การขอโชคขอลาบนอกจากที่จะดูจากการกระซิบฟังจากการกระซิบแล้วนี่เขาบอกว่า
ถ้าสมมุติปุ้ยเนี่ยเอาน้ำแดงไปถวายใช่ไหม

สามสิบงวดติดแล้วที่ได้จากไอ้ส้มฉุนเขาว่าอย่างนั้นเออ นั่นสิครับ งวดสามสิบเอ็ดจะมีไหมอะ

พายเรือไปบินทบาทกับไอ้ส้มฉุนนะฮะ
ครั้งเมื่อที่ไอ้ส้มฉุนกับพระท่านยังมีชีวิตอยู่
ทำให้ชาวบ้านไปขัดขัดถู
คือเขาที่บอกแปลกก็คือว่าทุกคนที่ไปเห็นเลขเดียวกัน
จริงเหรอ เห็นเลขเดียวกันนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเห็นอะไรนะ
คุณพี่เขาก็เห็นเขาบอกว่าคุณพี่ก็เห็นคุณน้าคนนั้นก็เห็น
คุณผู้ชายคนนั้นก็เห็นเลขเหมือนกันเลยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
อันนี้จากวัดทรงเสวยที่ชายนาฏนะฮะยังไม่หมดคุณผู้ชม
พาไปอีสานกันหน่อยเดี๋ยวชาวอีสานจะน้อยใจ
คำชโนธนะฮะพอไปคำชโนธเสร็จปุ๊บเดินเข้าไปสะพานใช่ไหม
ไปถึงคำชโนธเลี้ยวขวาปุ๊บเดินทางไม้เข้าไปก็จะเห็นต้นมะเดือยักษ์
อยู่กลางป่าเลยนะป่าคำชโนธเลยนะฮะ
ชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่คือขุมทรัพย์พญานาคของพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาแห่งวังนาคิน
นะฮะนี่ไปก็ไปไหว้ขอพรกัน กราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าตรงกลางเสร็จปุ๊บ
เดินไปทางขวาเห็นต้นมะเดือยักษ์ก็ไปขอส่องเลขกันบางคนใช้มือถือถ่ายและส่งภาพนี้มาให้ดู
เห็นไหมมันมีรุ้งขึ้นเออมีดวงไฟวงขึ้นกลมแล้ว กี่สี
สีเลยที่สำคัญเขาบอกว่ามันเห็นเลขขึ้นมาในภาพนั้นแต่เราก็มองไม่เห็นนะว่าเลขอะไร
นะฮะเขาก็เลยเอาภาพนี้ไปส่องกันแล้วก็ไปเสี่ยงโชคกันอ่าอะ เอามาฝากกันเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม